วันนี้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์องค์การมหาชนจังหวัดสงขลา
จัดกิจกรรมเป็นค่ายดาราศาสตร์ค่ะ
เป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

สำหรับกิจกรรมดูสุริยุปราคาในเช้าวันพรุ่งนี้
ติดตามรายละเอียดและบรรยากาศล่าสุด
จากคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากหาดสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะ

ที่หาดสมิลาจังหวัดสงขลาแห่งนี้นะคะ
เป็นหนึ่งในห้าจุดทั่วประเทศไทยค่ะ
ที่จะสามารถชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้อย่างดีที่สุดนะคะ
โดยทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเอง
ก็ได้มีการเปิดโอกาสให้น้องๆนักเรียนจากโรงเรียน
จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะได้เข้ามาศึกษา
แล้วก็เรียนรู้วิธีการชมสุริยุปราคาอย่างถูกต้องในวันพรุ่งนี้ค่ะ

หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบจังหวัดสงขลากล่าวว่า
ขณะนี้นะคะมีความพร้อมทั้งด้านบุคลากรและอุปกรณ์
ในการรองรับประชาชนที่จะเดินทางมาชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาในวันพรุ่งนี้
โดยทางทีมงานได้เฝ้าสังเกตดวงอาทิตย์และบรรยากาศมาตลอดทั้งสัปดาห์
ก็พบว่าอากาศค่อนข้างแจ่มใสค่ะ
และคาดว่าจะเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้อย่างแน่นอน
ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เวลาหกนาฬิกายี่สิบแปดนาที
เป็นเวลาที่ สุริยุปราคานะคะจะเคลื่อนคลาดเข้ามาค่ะ
นอกจากนี้นะคะทางศูนย์วิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
ได้จัดเข้าค่ายดาราศาสตร์และอวกาศสำหรับเยาวชน
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนักเรียนกว่าหนึ่งร้อยคน

ให้เข้ามาเรียนรู้เรื่องของดาราศาสตร์
สร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนสนใจในวิทยาศาสตร์มากขึ้น
โดยการเข้าค่ายในครั้งนี้นะคะจะมีการเรียนรู้
ไปถึงการสร้างเครื่องมือการวัดขนาดของดวงอาทิตย์
เรียนรู้แผนที่ดูดาวบนท้องฟ้า

รวมไปถึงศึกษากลุ่มดาวต่างในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
กิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเริ่มขึ้น
ตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาค่ะ
เพื่อที่จะร่วมดูวงแหวนดาวเสา
ที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนมากที่สุด
จากนั้นในเวลาหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
ก็จะร่วมดูปรากฏการณ์สุริยุปราคาไปพร้อมๆกัน
โดยจะมีการจัดตั้งกล้องดูดาวกว่า ยี่สิบ ตัว

เพื่อร่วมดูปรากฏการณ์ในครั้งนี้

ก็เป็นลานกว้างที่มองเห็นทะเลอ่าวไทย

ก็จะสามารถสังเกตเห็นสุริยคราสได้

คือเวลา หกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะ

ทางสอดรก็จะตั้งกล้องให้ประชาชนนั้น
ที่จะสังเกตเห็นได้

ซึ่งพิเศษกว่าที่อื่นนะคะ

ชมสุริยุปราคาได้อย่างปลอดภัยค่ะ

มาร่วมกันที่หาดสมิลาแห่งนี้ค่ะ

รายงานสดจากหาดสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะ